ไปต่อที่เรื่องของน้องฟานะครับนักกีฬายกน้ำหนักเยาวชนหญิงนะครับ
ซึ่งพระท่าบาดเจ็บขณะฝึกซ้อมนะฮะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์
แล้วก็เตรียมเคลื่อนย้ายน้องมารักษาในกรุงเทพมหานครในวันอังคารนี้ครับ
กรณีของน้องฟาประสบอุบัติเหตุระหว่างการฝึกซ้อมยกน้ำหนักและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
หลังการผ่าตัดแพทย์แจ้งครอบครัวว่าน้องฟาอาจมีโอกาสที่จะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับ
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันเอกโสรัตน์ สมุทรทวานิชครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายเทพสตรีศรีสุนทรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้แทนพระองค์ไปเยี่ยมให้กำลังใจ

จะมีการเคลื่อนย้ายน้องฟาจากโรงพยาบาลทุ่งสงเพื่อไปขึ้นเครื่องบินพิเศษครับที่กองบินเจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนจะเคลื่อนย้ายต่อไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรุงเทพมหานคร ในวันอังคารที่สี่มิถุนายนนี้ตอนเก้าโมงเช้านะครับ
โดยน้องฟาประสบอุบัติเหตุระหว่างการฝึกซ้อมยกน้ำหนักเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
น้องฟาบอกว่าวันที่เกิดเหตุนั้นกำลังยกลูกเหล็กอยู่

เพื่อนที่ฝึกซ้อมด้วยกันก็เข้าไปช่วยผลักร่างให้พ้นจากลูกเหล็ก
เพื่อไม่ให้นั้นไม่ให้เหล็กมันทับคอครับ
แต่ว่าเหล็กนั้นก็ตกใส่กลางหลังทำให้เข่าทั้งสองข้างเดาะแล้วก็ร่างสุดหวบลงไปกับพื้น
หนูกำลังจะแบกแล้วเพื่อน save ออกมา แล้วอยู่ดีๆเขามันก็ทรุดลงไปค่ะแล้วเพื่อนก็เลยแบบผลักหนูอย่าให้มันโดนคอค่ะแล้วทีนี้เพื่อนมันรับไว้ไม่ทันเหล็กมันก็เลยตกใส่หลังแล้วก็เข่ามันทรุดแล้วก็เข่าข้างล่างมันชาค่ะแล้วหนูก็นอนลงไปแล้ว
หลังข้างหลังก็สั่นไปเลย มันเริ่มดีขึ้นขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสู้อยู่นะ ทางด้านโค้ชแจ็คครับซึ่งเป็นโค้ชที่ดูแลแล้วก็ควบคุมการฝึกซ้อม
ก็คือนายนรงศักดิ์ปัญญาเอกนะครับก็บอก
ซึ่งใช้เข็มขัดคาดเอวเพื่อเซฟร่างกายช่วยล็อกหลังแล้วตามปกติ
น้องก็ยกเหล็กขึ้นไปตามจังหวะซึ่งโค้ชเนี่ยเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อย

พอย่อตัวก็ซุดแล้วเหล็กที่ยกนั้นมันทับตัวน้องพอดีครับ
รับนะว่าเสียใจและเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้
หลังเกิดเหตุน้องฟาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งสงศ
แพทย์ก็ผ่าตัดแล้วก็แจ้งน้องฟาว่าอาจจะเดินไม่ได้

ขณะที่แม่ของน้องฟาก็คือนางสุภาพรสุชาติพงศ์ก็พยายามหาช่องทางในการช่วยลูก
กระทั่งได้ข้อมูลว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
จึงมีการส่งฟิล์มเอ็กซาเรย์ของลูกพร้อมกับประวัติไปให้กับแพทย์เพื่อปรึกษา

ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็แจ้งกลับมาว่า
เคสของน้องฟาเป็นเคสที่หนักและรุนแรงมาก
เพราะมีอาการบาดเจ็บกับเรื่องของระบบประสาทด้วย
กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นเลือดและกระดูกร่วมด้วยทั้งหมดเลย
ก็เลยต้องส่งตัวน้องไปกรุงเทพ
มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับว่าถ้าผิดพลาดนิดเดียวเนี่ย

ซึ่งวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดคือต้องเคลื่อนย้ายทางเครื่องบินเท่านั้น
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากหลักแสนหลักล้านบาท
สุดท้ายครอบครัวก็ไม่มีเงินพอก็เลยมีการโพสต์ไง
วอนขอคนที่ใจบุญช่วยเหลือหน่อยในการที่จะจ่ายเงินค่า
ขนย้ายน้องเข้ากรุงเทพกระทั่งความเนี่ยทราบถึง
ยังความปราบปลื้มมาสู่ครอบครัวของน้องฟาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ฟานนั้นเป็นนักกีฬายกน้ำหนักเยาวชนตัวแทนภาคใต้
ตอนมหนึ่งนั้นเป็นตัวแทนไปแข่ง
เยาวชนหญิงชิงถ้วยพระราชทาน

ได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยนะครับ
ตอนม๓ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน
ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระวชิลเกล้าเจ้าอยู่หัว

ส่วนการฝึกซ้อมที่ทำให้บาดเจ็บในครั้งนี้
เป็นการฝึกซ้อมหลังจากกลับมาการแข่งขัน

นะครับในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้
แต่ว่าน้องมาบาดเจ็บซะก่อนนะครับค่ะ